ดูบ้านแรกดีกว่านี่คนนี้
อเกรสจ้าออเกรส เดี๋ยวนะ

เซ็กซี่ริมหาดนะเซ็กซี่ริมหาด ตัวปุ๊กปุ๊ก
น่าเอ็นดูนะคะลูกสาวคนสวยของพี่เปิ้ลนาคอนนี่แหละ

ไม่พลาดนะจ๊ะที่จะขึ้นม้าค่ะขี่ม้าด้วยนะคะนี่ดูจากภาพแม่จูนน่ะเขาแซะเอาไว้แบบนี้แล้วเขาก็แชะภาพเอาไว้ด้วยแล้วดู
ตัวของน้องออเกรสนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไรเป็นเด็กที่แบบโตทันม้านั่นแหละโตเกือบจะเท่าแล้วเนี่ย หัวเราะปุ๊กปุ๊กอะลูก
ม้าเขาแบบเขาหนักหรือไงเขาเลยงอ
ม้าเขาตัวไม่ได้เล็กไงม้าเขาตัวไม่ได้ใหญ่ไงตัวเล็กไง
เขาได้ขี่ม้านะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เคยไปฝึกปือฝีมือมาแล้วด้วยนะ
พ่อเขาเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปเองนี่ คุณผู้ชม เออ เขาไม่ธรรมดานะเก่ง
แซวไม่ได้เลยว่าอ่านี่มันก้อนอะไรกลมอยู่บนหลังม้า
โหพ่อค่ะออเกรสเองค่ะจะไม่ได้
น้องเอออเกรสนะก็ดูตั้งใจมากเลย
จากชอบเลี้ยงเต่าแล้วนี่ชอบขี่ม้าด้วยคุณผู้ชม

คือหลายกิจกรรมนะชอบที่บ้านนี้อยากให้ลูกเจอประสบการณ์ชีวิตหลากหลาย
แล้วก็ทำให้น้องกล้าแสดงออกแล้วก็ไม่กลัวกับสัตว์โลกเลย
ใช่ค่ะล้มฟาดขอบสระเป็นขอบสระเลย

ต่อกันที่คนนี้บ้างนะคะน้องเรสซิ่งจ้า
หนุ่มรุ่นเล็กนะคะน้องเลสซิ่งนี่แหละลูกชายแม่แพทย์ค่ะ
ตัวจิ๋วเดียวเองคุณผู้ชมนี่แต่คุณแม่เขาก็ส่งไปเรียนขี่ม้านะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นความชอบของน้องเรสซิ่งเขาด้วย
เห็นว่าคุณแม่นะก็เลยคอยตามไปเฝ้าตลอดเลยนะ
เลสซิ่งเนี่ยเองก็บอกว่าโอ้ยลีลาไม่ธรรมดานะพี่แจ๊คเชอรี่
ไม่มีกลัวไม่มีตื่นสนามโอ้โหสุดยอดนะ
ส่วนเรื่องอุปกรณ์เซฟนะคะครบถ้วนเลย
ไล่กันมาตั้งแต่หมวกกันน็อกสนับเข่าสนับสอก
บอกเลยคุณผู้ชมจ๋าป้องกันอย่างดีคุณแม่เขาดูแล

น้องเรสซิ่งชอบการขี่ม้ามากเลย
แล้วก็ตัวแม่แพทย์เองนะคะก็ตามใจค่ะอยากจะให้ลูกเนี่ยนะ
ทำในสิ่งที่ชอบแถมยังเป็นกิจกรรมฝึกสมาธิที่สำคัญ
บุคลิกภาพจะดีรสเลยล่ะคุณ

ก็พระเอกชอบขี่ม้าเหมือนกันคุณพอสลัน

คุณพอร์ตเนี่ยเขาชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมใช่ไหมคะ

แล้วตอนนี้ก็เรียนขี่ม้าแบบจริงจังมากนะคะ

ต้องบอกเลยว่าพอร์ตเขาตั้งใจสุดค่ะ
แถมยังโชว์ลีลาวาดลวดลายแบบเท่ไว้ด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะลุยน้ำลุยโครนหรือว่าวิ่งฝ่าแบบฝุ่นเนี่ย

ใช่แกขิมมาตั้งแต่สาวแล้วคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นตัวแม่ของจริงเลยค่ะ
เพราะว่าพี่ปิ่นเนี่ยเขาชอบขี่ม้ามาตั้งแต่แบบโอ้โห

แล้วก็มีม้าตัวโปรดด้วยนะคะมีชื่อด้วยนะจ๊ะ

ถึงขั้นทำโรงเลี้ยงมาไว้ที่บ้านเลยล่ะค่ะ และเมื่อเวลา
พี่ปิ่นเขาว่าเนี่ยนะคะก็จะไปขี่ม้าค่ะ
ถ่ายลงถ่ายรูปแล้วคล่องมากจริงคุณผู้ชมดูคลิป
นี่คือแบบสกิลขั้นเทพนะ ดูจากชุดแล้ว

จริงนะคะเรียกว่าสุดยอดจริงนะคะ

ใช่แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ากีฬาม้าเนี่ยค่อนข้างอันตรายจริงค่ะ
คนอย่างพี่ม้าเองก็เคยตกมาหลังม้ามาแล้ว
แต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วเรียบร้อย ใช่ค่ะ